แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศในเมืองกรุงเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแบบปลอดโปร่งสักเท่าไหร่
คนอาจจะต้องใส่ผ้าปิดปากกันอยู่ตลอดเวลานะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะออกนอกบ้านหรือว่าเดินอยู่แถวบริเวณริมถนนอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะหลีกหนีจากฟัน
ควันวันนี้เป็นอะไรเนี่ย
เป็นฟันฟันและคุณ

ต่างต้องหลีกเลี่ยงออกไปเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้ไปท่องเที่ยวที่ต่างจังหวัดกันดูบ้าง
เพราะว่าอากาศที่ต่างจังหวัดช่วงนี้อากาศดีมากเลย
เพราะว่าอุณหภูมิลดลงอีกเรื่อยแล้วแล้วก็ยังอยู่ในหน้าหนาวอยู่นะ

อันนี้เป็นความสวยงามของหมอกจาง

จะพาไปที่นี่นะคะภูรุ่งแจ้งตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง
ที่นี่นะคุณผู้ชมถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดพัทธลุงเลยนะคะ
ดูวิวตรงนี้สวยมากเหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะหนีอากาศในเมืองกรุงมารับแสงแดดอ่อนยามเช้า
ท่ามกลางริมป่าเทือกเขาบรรทัศน์และไอหมอกสีขาวที่โชยมาปกคลุมไปทั่วแบบนี้
สวยมากจริงช่วงนี้นะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาแห่กันไปกางเต็นท์ไปพักแรมค้างคืนนะคะ
เพื่อที่จะรอชมความสวยงามตามธรรมชาติที่ภูรุ่งแจ้งแห่งนี้กันเยอะแยะมากมาย
นอกจากนี้ด้านล่างของภูรุ่งแจ้งเองก็ยังมีพื้นที่ทางการเกษตรที่ปรับเป็นโฮมสเตย์เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะคะคุณ ครับ
อย่างที่นี่เขาเรียกว่าเกาะนารอบโฮมสเตย์นะคะเป็นโฮมสเตย์ที่มีบรรยากาศแบบชิลๆเลยร่มรื่นมากๆอยู่ในสวนผลไม้ด้วยมีสวนมะพร้าวด้วยนะเท่านั้นยังไม่พอมีบ่อเลี้ยงปลาแบบนี้คุณ
มีบ่อเลี้ยงปลาทับทิมนะคะมีปลาคาร์ฟมีปลา สวยงามเยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มานั่งชิลๆมองปลาคาร์ฟหลากสีสันแหวกว่ายไปมาในสระก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่ามาสัมผัสแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่าตอนนี้ได้รับความนิยมมาอ๋อครับ ก
ใครอยากจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ไปกันได้นะคะภูรุ่งแจ้งตำบลคลองทรายขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงจ้า
ดูปลาสิครับเยอะจริง ดูปลาเห็นไหมก็รอบบริเวณที่พักเขาก็จะมีสวนมะพร้าวสวนผลไม้ต่างๆด้วยนะคะ
ไปโล้ชิงช้าแล้วก็ผ่านน้ำนะ ให้อาหารปลาก็ได้คุณเห็นไหม เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติมากๆร่มรื่นมากๆจุดชมวิวก็สวยมากๆอยากให้ไปมากๆค่ะ
ครับลองไปกันดูนะที่พัทธลุงครับ